ดูเรื่องฟ้าฝนเรื่องสภาพอากาศหน่อยค่ะ

ก็เลยจะพาคุณผู้ชมไปดูที่นครศรีธรรมราชค่ะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่โรงพยาบาล

แล้วรู้สึกยังไงพิมพ์คอมเมนต์มาค่ะ

นอนอยู่บนเตียงเข็นแบบนี้

บังฝนแล้วฝนมันก็ตกตกตกลงมา

และผู้ป่วยที่นอนอยู่ตรงนั้นน่ะ

พี่บุรุษพยาบาลพยายามจะหาอะไร

คนป่วยคนไข้ก็เปียกอยู่ดีนะคะ

เวลาเป็นโควิดพอมาเจอฝนนี่ก็ยิ่งไปกันใหญ่เลย
คลิปนี้ญาติของผู้ป่วยท่านนี้ถ่ายเอาไว้ค่ะ
ตรงหน้าอาคารอุบัติเหตุและฉุกเฉินที่โรงพยาบาล
เป็นโรงพยาบาลที่อยู่ในจังหวัดนครศรีธรรมราช
ตอนที่เจ้าหน้าที่กำลังย้ายผู้ป่วยที่ติดโควิดรายหนึ่ง
โซนแรกรับให้ไปส่งที่หอผู้ป่วยโควิด
อยู่ห่างจากตรงนี้ไกลไหมประมาณเจ็ดสิบเมตรค่ะคุณผู้ชม
แต่เจ้าหน้าที่ก็ต้องพยายามเคลื่อนย้ายผู้ป่วยฝ่าสายฝน
เพราะอะไรด้านบนดูสิคะมันไม่ได้มีหลังคาของตัวอาคารเนี่ยเชื่อมกัน
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานเนี่ยนะคะ
ฝนตกหนักแล้วก็ตกลงมาเป็นระยะเลย
แล้วถามว่าที่ญาติเขาต้องถ่ายคลิปไว้แล้วส่งให้นักข่าว
เพราะอะไรล่ะญาติบอกว่าอยากให้มีการแก้ไข
ไม่อยากให้ผู้ป่วยคนอื่นต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้
แล้วเราก็เลยไปคุยกับทางเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลค่ะ
เขาบอกว่าทางที่จะเคลื่อนย้ายผู้ป่วย
มันมีจุดที่ต้องผ่านเส้นทางที่มันอาจจะไม่ได้มีหลังคา
ไม่ใช่แค่ผู้ป่วยติดโควิดเท่านั้นนะที่จะใช้เส้นทางนี้
ผู้ป่วยทุกคนเลยที่ผ่านออกมาจากโซนอุบัติเหตุ
ฉุกเฉินจะต้องผ่านมาตรงเส้นทางตรงนี้
ตอนที่ฝนไม่ได้ตกมันก็ไม่เป็นอะไรหรอกค่ะ
แต่พอฝนตกมันลำบากลำบาก
อีกอย่างหนึ่งการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยที่สีเหลืองสีแดง
หมายถึงอาการค่อนข้างหนักหรือว่าผู้ป่วยวิกฤตเนี่ยนะ

เอาตรงเราไม่ได้จะโจมตีโรงพยาบาลค่ะ

ที่อยากให้ทางโรงพยาบาลอาจจะหาแนวทาง
หรือว่าเพิ่มเติมงบประมาณในการที่จะสร้างหลังคา

เพื่ออย่างน้อยเวลาเคลื่อนย้ายผู้ป่วยก็จะได้สะดวกมากขึ้นนะคะ